พี่เคยไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งพาเมียไปด้วย
แล้วบอกหมอครับควักลูกตาผมออกไปเปลี่ยนให้เมียที
ผมพาไปแล้วหมอบอกเนี่ยแฟนปวดตาเนี่ยต้องควัก
ผมก็เลยบอกคุณหมอครับ เอาตาผมไปแทนได้ไหม
เขาบอกไม่ได้ คุณต้องเสียชีวิตก่อน
คุณถึงจะเอาให้แฟนคุณได้
ถ้าหมอแบบควักเดี๋ยวนั้นก็คือจะยินดี

พี่ไม่ต้องให้หมอควักลูกตา
แต่ใช้ความสามารถของพี่
นำพาเงินไปรักษาเมียให้ได้
เท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะคะ ทำงานจะมีแต่มีหน้าที่เป็นยามยืนเฝ้านาลีประจำ
ขึ้นลงตามคำสั่งเจ้านาย คุณสุนัน ร้อง